ฟังเรื่องนี้แล้วมันก็รู้สึกดีค่ะแต่ว่าตัดอารมณ์ค่ะ
กลับมาที่เรื่องที่ไม่ดีในพื้นที่เดียวกันแหละที่ชนบุรี ใช่ฮะ
เหตุการณ์นี้มันส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเหมือนกันนะคุณ
ทีนี้พอโควิดมันเริ่มซาไปแทนที่นักท่องเที่ยวกลับมาแล้วจะมีภาพดี
มาเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชม วินตีนโหดตบเตะหนุ่มชิลีเลือดอาบ
สงสารนักท่องเที่ยวผู้ชายคนนี้มากเลย เลือดเต็มหน้าไปหมดเลยดั้งจมูกหักค่ะ
ร้องไห้เลยนะฮะขอความช่วยเหลือจากตำรวจและเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะทีนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
เห็นไหมนักท่องเที่ยวที่เขานั่งอยู่น่ะโดนทั้งแบบตบโดนทั้งเตะค่ะ
คือตอนแรกเขาก็นั่งเนี่ยริมทางเท้ากันดีแล้ววินมอเตอร์ไซคันนี้ก็นั่งด้วยกันแท้
อยู่วินก็ลุกขึ้นมาทั้งตบแล้วก็เตะเขานะฮะส่วนฝรั่งเขาไม่ได้สู้เลยนะคุณ
ชาวต่างชาตินั้นไม่สู้เลยนะ เออแล้วก็พอหลังจากนั้นมันก็มีช็อตที่วินเนี่ยถอดเสื้อกั๊กวินออก
แล้วก็ใช้เท้าเตะไปอีกสองรอบโอ้โหคือภาพเนี่ยมันจับเอาไว้ได้หมดเลยนะ
แล้วพอคนเริ่มมาเห็นพอพอคนเริ่มมามุงดูคนเริ่มเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็กลายเป็นว่าทั้งสามคนเนี่ยก็แยกย้ายกันไป
ที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยลูกศรสีแดงคือวินทั้งสองคนเลยนะคะ
ส่วนนักท่องเที่ยวชาวชิลีต่างชาติเป็นชายวัยยี่สิบสี่ปี

แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ชาวต่างชาติคนนี้
เขาก็เดินออกไปตรงอื่น
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากวินจักรยานยนต์คันอื่น

แล้วก็พาไปรักษาตัว ใช่ค่ะแต่ว่าคลิปนี้
ภาพจากกล้องวงจรปิดคนก็แชร์กันเยอะ
แล้วในเพจของเจ๊มอยวีพลัสเนี่ยเขาก็เอาภาพมาโพสต์
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าเสื่อมเสียภาพพจน์การท่องเที่ยวหมดเลย
มีอะไรก็ไม่ควรทำเขาอย่างนั้นนะคะหรือถ้าเขากวน
ก็ควรเรียกเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุไม่ใช่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา
ตอนไม่มีนักท่องเที่ยวก็บ่นอยากตายบ้างล่ะ
พอมีนักท่องเที่ยวก็ทำตัวเสื่อมเสีย
ครับแล้วก็ทางเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยเขาก็เปิดเผยข้อมูลต่อนะครับ
บอกว่าฝรั่งทั้งน้ำตานะครับออกมาจากผับแห่งหนึ่ง
ซึ่งเปิดให้บริการแล้วแต่ตัวเขาเองเนี่ยอยากจะไปดื่มต่อนะครับ
ซอยบัวขาวแต่กลับถูกวินรถจักรยานยนต์
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บเสียก่อน
หลังจากนั้นพอบาดเจ็บแล้วเลือดอาบหน้าแล้ว
เขาได้ขึ้นวินอีกคันให้มาส่งที่สถานีตำรวจ
เพื่อจะแจ้งความทีนี้มันก็เกิดเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่ง
ที่หน้าสถานีตำรวจให้ คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ นะฮะ ใช่ค่ะอะดูค่ะ
นี่แหละฮะก็เขานั่งวินอีกคันหนึ่ง
มาที่หน้าโรงพักแล้วก็เจอเจ้าหน้าที่
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ไปเจอคนไทยแลนด์ไทยเนี่ยนะชกใส่เขานะครับ

พูดภาษาอังกฤษได้บ้างอยู่นะฮะ
หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นไปที่โรงพัก

สงสารมากเลยนะฮะมันมีอีกช็อตหนึ่งใช่ไหม เออเนี่ยเดี๋ยวฟังตรงนี้นิดนึงก็ได้ นี่นี่ เนี่ยค่ะ

เป็นภาษาของเขานะครับก็ร้องไห้ไปด้วยสงสารไหม
สงสารสิพอใครเห็นแบบนี้คนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะแหละ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมพอมันเกิดเหตุการณ์แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่นะ
ไปตรวจสอบตรงจุดที่เกิดเหตุตอนไปถึงเนี่ยยังเจอพวกร่องรอยคราบเลือดหยดเป็นทางอยู่เลย
แล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานได้เลยนะคะซึ่งผู้ชายที่สวมเสื้อวินรถจักรยานยนต์รูปร่างล่ำๆหน่อยเนี่ย
อยู่กับผู้บาดเจ็บเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็พอทำร้ายแล้วเนี่ย
แยกย้ายกันไปทีนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจต้องไปตามนะ
ว่าสองคนนี้เขาอยู่วินไหนแล้วก็ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ ส่วนชาวต่างชาติคนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีสัญชาติชิลีนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาเนี่ย

แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว

จะตามตัววินรถจักรยานยนต์
เขาเรียกว่าอะไรดีเท้าโหดนี้
ได้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ